เลขท้ายสองตัวง่ายๆค่ะ ห้า

โดนอุ้ยถูกเหรอคะ

สงสัยกองสลากก็คงเห็นเราเนี่ยอร่อย
กินได้กินดีกินมันทุกงวดเลย
ดูน่ากินนะคะดูน่ากินอยู่
คุณผู้ชมถ้าไม่ถูกรางวัลของสลากกินแบ่งรัฐบาล

เผื่อจะถูกรางวัลกับรายการคู่กัดสะบัดข่าวของเรา
วันนี้ถ้าร่วมสนุกกันมามีโอกาส
เราถามคุณผู้ชมไปครับ
ว่าในวันนี้มันจะมีอยู่ข่าวหนึ่ง
ที่เกี่ยวข้องกับปลาบูสีทอง

เจ้าปลาบูที่เรากำลังจะเล่าให้ฟังเนี่ย
มันมีความยาวกี่เซนติเมตร
อ่าถ้าใครดูคู่กัดสะบัดข่าวของเรา

จะตอบยังไงตอบมาทางช่องทางไลน์ครับ

ส่งคำตอบมาให้ถูกต้องแม่นเป๊ะไม่ต้องถึงขั้นรีบขนาดนั้นแต่เรา
จะค้นหาผู้ที่ตอบถูกต้องที่สุด เร็วที่สุดเป็นผู้ โชคดีในวันนี้รับของรางวัลก็คือ ค่ะ ค่ะ

ส่วนวันนี้เรื่องราวข่าวสารของเรามันหลากหลายนะฮะ
มีอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้นไปดูเลยในช่วงของ
สบัดข่าวเด็ด
ค่ะ ชาวบ้านโอดครวญนะคะ น้ำมาเร็วไม่ถึง สอง ชั่วโมง
พายเรือได้แล้ว หลังเขื่อนเจ้าพระยาระเบยระบายน้ำเพิ่มโอ้ย
จะเป็นยังไงต้องติดตามค่ะ
ข่าวนี้ต้องดูนะปลาบูสีทองของจริง
งานนี้ไม่ได้มีแต่ในนิทานพื้นบ้านแล้ว
คุณผู้ชมฮะล่าสุดมีคนมาขอซื้อราคาหลักล้าน
เจ้าของจะขายไหมต้องติดตาม
มาอีกแล้วค่ะห้องเช่าที่เต็มไปด้วยขยะ
แล้วทำไมถึงเป็นแบบนี้ต้องตามต่อกันแบบชัดๆใน
คู่กัดสะบัดข่าว

ตามข่าวของเราไปแบบยาวเลยนะครับ ตามไปเลยใช่ไหมคะ
เหตุบ้านการเมืองก็ต้องดูกันหน่อยเพราะมันเป็นประเด็นใหญ่
เป็นข่าวใหญ่หลังจากที่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีไปถึง สามสิบแปด วันกับบิ๊กตู่
ในที่สุดนะฮะสารรัฐมนุนเขาก็มีคำวินิจฉัยให้พลเอกประยุทธ์จันโอชาได้ไปต่อนะฮะ
ได้เป็นนายกรัฐมนตรีที่ยังไม่ครบแปดปีตามวาระมีมติหกต่อสาม

โดยคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะครับได้ออกนั่งบัลลังก์อ่านคำวินิจฉัยตามคำร้องที่คุณชวนหลีกภัยนะฮะ
ประธานสภาผู้แทนรัศดรเนี่ยเขาได้ส่งคำร้องของสสพรรคร่วมฝ่ายค้าน
ขอให้สารวินิจฉัยความเป็นนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสิ้นสุดลงหรือไม่
หลังจากเข้ารับตำแหน่งนายกมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตามรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งทางคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะครับมีคำวินิจฉัยโดยมีมติเสียงข้างมากคือ หกต่อสาม เสียง
เห็นว่าการดำรงตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังไม่ครบแปดปีตามที่รัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งห้าแปดวรรคสี่
เนื่องจากเห็นว่าให้เริ่มนับวาระนายกเข้ารับตำแหน่งตามที่รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ประกาศบังคับใช้
ซึ่งก็คือวันที่หกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบนั่นเอง
ดังนั้นถ้านับระยะเวลาการดำรงตำแหน่งของนายกของพลเอกประยุทธ์แล้วเนี่ย
ซึ่งปฏิบัติหน้าที่จนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ถือว่ายังไม่ครบกำหนดระยะเวลา แปด ปีตามรัฐธรรมนูญ
และยังสามารถดำรงตำแหน่งนายกต่อไปได้
ฉะนั้นนะฮะหากนับแปดปีต้องนับต่อเนื่องจากวันที่หกเมษายนสองพันห้าร้อย
นั่นทำให้พลเอกประยุทธ์สามารถเป็นนายกต่อได้อีกถึงสามปี
โดยจะสิ้นสุดในวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอาไปลองฟังคำวินิจฉัยบางส่วนบางช่วงบางตอนครับ ค่ะ ผู้ถูกร้องจึงดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ยังไม่ครบกำหนดเวลาตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด วรรคสี่ ความเป็นรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีผู้ถูกร้อง จึงไม่สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญแห่งราช
อาศัยเหตุผลดังกล่าวข้างต้น ศาลรัฐธรรมนูญโดยมติเสียงข้างมาก จึงวินิจฉัยว่า
ความเป็นรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีผู้ถูกร้อง ไม่สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อย
สำหรับมติ หกต่อสาม เสียงนะครับของศาลรัฐธรรมนูญก็มี หก เสียงนะครับที่ลงมติให้
พลเอกประยุทธ์ทำหน้าที่ต่อไปได้ก็ประกอบไปด้วย
หนึ่งนะครับนายวรวิทย์กังสะสิเทียม
สองนายปัญญาอุชาชน
สามนายอุดมสิทธิวิรัธรรม
สี่นายจิระนิติฮวานนท์นะ
คนที่ห้านะครับก็คือนายบรรจงศักดิ์วงปราศ
และหกนะครับนายวิรุธแสงเทียนครับ
ส่วนเสียงข้างน้อยสามเสียงที่ให้พลเอกประยุทธ์
พ้นจากตำแหน่งก็คือ หนึ่ง ครับนายนครินทร์เมฆไตรรัตน์
สองนายทวีเกียรติมีนักกณิต
และสามนะครับนายนพดลเทพพิทักษ์ครับ ค่ะ
มาดูเรื่องของฟ้าฝนกันหน่อยฝนมันตกมาหลายวัน
โอ้โหหลายพื้นที่ได้รับผลกระทบนะครับ
อย่างเช่นที่นี่นะคะเขื่อนเจ้าพญาจังหวัดชายนาฏ
เขาก็ได้เพิ่มการระบายน้ำนะคะเพื่อรองรับน้ำเหนือเพิ่มอย่างต่อเนื่องแล้วนะคะ
ทำเอาบ้านเรือนเนี่ยทั้งเหนือเขื่อนแล้วก็ท้ายเขื่อนนี่ถูกน้ำท่วมกว่า สองพัน หลังเลยล่ะค่ะ
ค่ะเขื่อนเจ้าพระยานะคะอำเภอสรรพยาจังหวัดชัยนาทนะคะ
เพิ่มอัตราการระบายน้ำเพิ่มขึ้นเป็น สองพันห้าร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะคะ
เพื่อรักษาสมดุลน้ำเหนือเขื่อนและท้ายเขื่อนทำให้มีพื้นที่ว่างรองรับมวลน้ำเหนือ
ส่งผลให้ระดับน้ำท้ายและเหนือเขื่อนเนี่ยสูงขึ้นค่ะ ครับ
ชุมชนริมน้ำเหนือเขื่อนนะคะ ในตำบลธันมามูลอำเภอเมืองชัยนาทนะคะ
น้ำเอ่อล้นตลิ่งค่ะเข้าท่วมสูง ห้าสิบถึงหกสิบ เซนติเมตรเลย
บ้านกว่าหนึ่งร้อยหลังนี้ถูกน้ำท่วม

นี่ก็คือเหมือนเกือบครึ่งตัวเหมือนกันนะ
คือระแวกนั้นน้ำท่วมหมดนะครับ
ใช่ค่ะซึ่งชุมชนริมน้ำเหนือเขื่อนนะคะ
ซึ่งส่วนที่ชุมชนวัดมะปรางนะตำบลโพนางดำออก
แล้วก็ชุมชนวัดศรีเมืองตำบลหาดอาสา อำเภอสรรพยา ครับ
ระดับน้ำที่สูงขึ้นเอ่อล้นตลิ่งเนี่ยทะลักเข้าท่วมชุมชนทั้งสองแห่งเลย
บ้านกว่า หนึ่งพันห้าร้อย หลังคาเรือนค่ะ ถูกน้ำท่วมสูง
คุณคะ หกสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร
แบบนี้ต้องสัญจรด้วยเรืออย่างเดียวแล้วนะ กับเด็กด้วยนะคะเนี่ย
ชาวบ้านก็ต้องรีบเก็บข้าวของไว้ที่สูงกันเลยนะคะ
ซึ่งทางชุมชนเนี่ยเขาก็มีมติไม่กั้นกระสอบทรายแล้ว
คือเขากลัวน้ำมันจะท่วมขังมันจะไม่ระบายด้วยนะฮะ
นอกจากนี้ก็ยังมีพื้นที่ตำบลตลุก ตำบลบางหลวง ตำบลโพนางดำออก
และตำบลโพนางดำตกนะคะมีบ้านถูกน้ำท่วมกว่า สองพัน หลังเนี่ย
ชาวบ้านก็อบพยพอพยพไปอยู่บนถนนแบบชั่วคราวกันแล้ว
นี่เคยเห็นภาพนี้เมื่อเมื่อหลายปีก่อนเหมือนกันนะคะ
ที่ชาวบ้านไปอยู่ตามริมถนนแบบนี้ ปีห้าสี่ใช่ค่ะ ที่ท่วมหนักๆปีห้าสี่
ซึ่งทั้งนี้นะคะก็ได้ขอให้ประชาชนในพื้นที่ท้ายเขื่อนริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย
ตั้งแต่อำเภอสรรพยาอำเภอ ทางจังหวัดชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทอง
พระนครศรีอยุธยา ปทุมธานี นนทบุรี และก็กรุงเทพแล้วก็จังหวัดสมุทรปราการนี่
ให้ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่องนะ
พี่ฝนฮะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาตรงนั้นนี่หนักเลยนะฮะ
ที่บริเวณประตูระบายน้ำบางกุ้งหมู่เก้าตำบลบางกุ้มอำเภอบางบาน
ตรงนั้นผู้นำชุมชนต้องออกมาจัดการแล้วนะ
เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยชาวบ้านโอ้โหได้รับความเดือดร้อน
แล้วก็ประมาณสักร้อยกว่าคนเนี่ยเขามารวมตัวกัน
เปิดประตูระบายน้ำหน่อย
ไม่ได้เลยครับถ้าเกิดว่ายังปิดเอาไว้แบบนั้น
มันจะท่วมเอ่อล้นไปทั่วเลยนะครับ
แล้วเขาบอกว่าชาวบ้านเนี่ยนะฮะเนี่ยตอนนี้ตรงบริเวณเหนือบานประตูที่กั้นน้ำตรงนี้เนี่ย
ถูกน้ำท่วมสูงกว่าสองเมตรแล้วท่วมอย่างนี้มานานสามเดือนแล้วพี่ฝน
เดือนแล้วแล้วก็เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ก่อนได้ข้อสรุปร่วมกันนะคะเขาให้เปิดประตูระบายน้ำเนี่ยยี่สิบห้าเซนติเมตรลงทุ่ง
สุดท้ายก็ต้องยอมนะ ต้องยอมค่ะต้องเปิดนะคะเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นก่อนนะ
เนื่องจากชาวบ้านเนี่ยก็ยังต้องการให้ระบายน้ำมากกว่านี้นะ แต่ก็ต้องประเมินสถานการณ์กันอีกครั้งนะคะ ครับ
ก็ต้องติดตามการระบายน้ำกันอย่างต่อเนื่องนะคะ จริงครับ คุณผู้ชมฮะแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งชุมชนที่เขาอยู่ใกล้ๆกับแม่น้ำเจ้าพระยาตอนนี้ต้องระวังแล้วนะ
ขยับเข้ามาใกล้กรุงหน่อยแถวนนทบุรีแถวปากเกร็ด ค่ะแล้วถ้าสูงถึงขั้นหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรเนี่ย
เด็กก็ต้องระวังผู้ปกครองก็ต้องดูแลเด็กด้วยนะคะ
ที่ผมเกิดไปเมื่อสักครู่แถวปากเกร็ดตอนนี้ก็ได้รับผลกระทบแล้วนะฮะไปดูภาพเหตุการณ์กันหน่อยครับ
คุณผู้ชมฮะตรงนี้นะครับคือบริเวณตลาดพิชัย
ใกล้กับท่าน้ำปากเกร็ดนั่นแหละฮะจังหวัดนนทบุรีตรงนี้น้ำท่วมสูงประมาณสัก สามสิบถึงหกสิบ เซนติเมตร
ตรงนี้มันเป็นตลาดนะพี่ฝน อุ้มแต่มันไม่เหมือนตลาดเลยค่ะมันเหมือนแบบเหมือนแม่น้ำเลยอะ
เพราะว่าโดนน้ำท่วมสูงจริงแม่น้ำเจ้าพญาตอนนี้เอ่อล้นแล้วนะฮะในหลายๆพื้นที่นะครับ
แต่ถ้ายังเปิดได้พ่อค้าแม่ค้าเขาก็ยังต้องเปิดทำการค้าขายกันอยู่
แต่ก็ต้องเดินอย่างนี้คุณผู้ชมเพื่อไปซื้อของในตลาดฮะถือว่าค่อนข้างจะลำบากเลยทีเดียวนะครับ
ซึ่งทางเทศบาลนครปากเกร็ดเนี่ยเขาได้ทำสะพานไม้ชั่วคราวเอาไว้ก่อน
แล้วก็จะนำกระสอบทรายมาทำเป็นพนังกั้นน้ำพร้อมกับติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพื่อเร่งระบายน้ำออกไป
แต่มาครั้งนี้โอ้โหพ่อค้าแม่ค้ามาเร็วเขาบอกว่ามาเร็วมาก
ขนของขึ้นแทบไม่ทันคือมันท่วมขึ้นสูงเร็วมาก
เซนใช้เวลาไม่กี่นาที

นี่แหละฮะเลยทำให้พ่อค้าแม่ค้าที่ขายของอยู่ในตลาดแห่งนี้

แต่ก็ยังดีในตอนนี้ถามว่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง
ก็อย่างที่บอกทางเทศบาลเขาก็มาช่วย
คือสูบน้ำออกแล้วน้ำมันก็ค่อยลดลงแล้ว
แต่มันก็ยังท่วมขังอยู่ในหลายจุดนั่นเองครับ

เห็นแบบนี้ก็น่าเห็นใจนะคะ
แต่ยังไงคนเราชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไป

เอาละค่ะไปดูเรื่องราวน่ารักกันบ้าง

เมื่อแฟนเปิดร้านวันแรก
หนุ่มรายเดอร์ที่เขาเป็นแฟนเนี่ยค่ะ

น่ารักมาก

เออที่บอกว่าเหรอน่ะคนนี้บอกก็รู้จักกับแฟนหนูนั่นแหละถึงได้มา
โอ้ยน่ารักมากๆเลยนะคะ ก็คือแฟนเนี่ยเปิดร้านวันแรก
ก็เลยเหมือนกับว่าอยากจะให้เหมือนกับว่ามีคนมาซื้อ
แล้วก็แบบว่าเป็นเป็นกำลังใจอะเนาะแล้วก็ มันน่ารักเกินปุยมุย
น่ารักเกินปุยมุยอยากมีแฟนแบบนี้บ้างนะคะน่ารักจริง
อะรุ่นน้องก็ปลอมเป็นหน้าม้านะไปซื้อของให้โอ้ย
แฟนหนูก็เป็นไรเดอร์เหมือนกันซึ่งเป็นกำลังใจในการเปิดร้านขายของนะคะ
ได้ยินแบบนี้พี่หนุ่มรายเดอร์เขาตกปากรับคำเลยว่าจะไปช่วยเหลือให้อย่างดีเลยนะ
ได้เลยเดี๋ยวไป ซื้อให้ว่าแต่เขาขายอะไรครับเนี่ยพี่ฝนครับอ๋อ อะ
วันนี้นะคะ เห็นเขาบอกว่าขายข้าวโพดอบเนยใช่ไหมครับ
ข้าวโพดอบเนยนะคะร้านของแฟนตนเอง
แล้วเขาเหมือนกับว่าขายอยู่ในบ้านเขา ใช่
หน้าร้านอะไรยังไง ใช่ค่ะซึ่งตอนนี้ก็ก็ไม่เป็นความลับแล้ว
แต่กว่าที่จะแบบแบบคืออะไรอะมันกว่าที่จะเซอร์ไพรส์ได้อะ
เขาก็เกือบความลับแตกหลายครั้งเหมือนกันนะ เออ ใช่ไหม
มีพิรุธมีพิรุธมีพิรุธค่ะ
ซึ่งแผนการปลอมตัวครั้งนี้ก็สุดท้ายก็สำเร็จจนได้นะคะ
ก็ขอให้ขายดีปังนะ อ่าเป็นเรื่องที่ดูแล้วก็อมยิ้มตาม

มาดูเรื่องนี้กันบ้างลูกจ้าง
ผมเข้าใจนะบางครั้งบางคราวเพราะผมเองก็เป็นลูกจ้าง
มันอาจจะมีความรู้สึกอึดอัดอะไรบ้าง
แล้วบางครั้งการที่จะไประบายความอึดอัดก็มักจะไป
ที่ไหน อ๋อ ระบายกับโซเชียล พิมพ์นู่นพิมพ์นี่อะไรลงไป
มันมีข่าวมาไงบอกว่าถ้าลูกจ้างไปพิมพ์เรื่องราวของความอึดอัด
ภายในใจเกี่ยวกับที่ทำงานมากเข้า
เดี๋ยวนายจ้างไปเห็นเขาเลิกจ้างได้เลยเหรอ

เรื่องนี้ควรจะต้องรู้ไว้เหล่าบรรดามนุษย์เงินเดือนทั้งหลายแหล่
เขาบอกว่ามีข่าวลือหนาหูว่ายังไง
หากลูกจ้างไปโพสต์บ่นเจ้านายผ่านสื่อออนไลน์
จะถูกเจ้านายเลิกจ้างโดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าชดเชย
ให้กับผู้ที่โพสต์ จริงหรือเปล่า

เรื่องนี้นะครับศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมและทางกรมสวัสดิการ
คุ้มครองแรงงานกระทรวงแรงงานได้ออกมาบอกว่า
การโพสต์ลักษณะแบบนี้หากเป็นเพียงแค่
ถ้อยคำที่ไม่สุภาพหรือว่าเป็นการเปรียบเปยหรือว่าเป็นเรื่องของการใช้คำที่ไม่รุนแรง
เป็นการพูดแบบตัดเพาะชีวิตเล็กน้อยพูดง่าย
ไม่ไปทำให้องค์กร หรือใครที่เป็นเจ้านายนายจ้างได้รับความเสียหาย
แบบนี้อยู่จะไปเลิกจ้างเขาโดยไม่เป็นธรรมไม่ได้
แต่ถ้าเกิดว่าไปโพสต์แล้วมีชื่อองค์กรอย่างนี้ มีชื่อนายจ้างอย่างนี้
มันถือว่าเป็นการไปโพสต์แล้วทำให้เขาเสียหาย
ก็มีสิทธิ์เหมือนกันที่นายจ้างจะสามารถทำการเลิกจ้างได้โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยให้

ค่ะแล้ว เคยโพสต์ไหมคะเห็นบอกว่าเหนื่อยๆทำงานเหนื่อยเหมือนกันนะ นะ

ดูเรื่องราวข่าวสารเท่านั้น
โอเค เราก็หวาดเสียวเลยว่าเอ๊ะแล้วเข้าห้องน้ำมีคนแอบส่องหรือเปล่า

ก็ยังไงก็จริงๆอยากให้โพสต์แต่สิ่งที่ดีๆนะ

ไปดูกันต่อนะคะ มีให้เห็นกันอีกแล้วกับห้องเช่าที่รกรุงรัง
แล้วก็เวลาส่งคืนห้องเช่าแล้วก็เต็มไปด้วยขยะอันนี้ก็ยังมีอยู่
แล้วก็คนที่เช่านี่คือเป็นเพศรัชกรด้วยไปดูภาพกันค่ะ
อ้อ ร่างกายต้องการ
คาเฟอีน ใช่ไหมยังไงยังไงดี คิสซิ คิสซิ คาปูชิโน่ โอ้แม่ จ้า
สนุก คิดซิคิดซิคาปูชิโน่ อาราบิก้า คิดซิ โอ้โหคุณทันสมัยมากเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวนะคลิปนี้เขาจะนำเสนอเพลงหรือจะให้ดูภาพอะไรยังไงฮะเนี่ย
ให้ดูภาพแต่ว่าคนดันเต้นกันซะก่อนแล้ว
เพลงนี้มันดังแต่พักเรื่องเพลงมาดูเรื่องนี้ห้องนี้ดูรกนะเนี่ย
ก็เท่าที่ดูยังไม่รกเท่ากับที่ผ่านมาที่เคยเห็นนะ
ยังไม่แน่นขนาดนั้นอันนั้นคือไม่มีที่แม้แต่จะเดินเลย
ขยะเต็มด้วยถ้าที่เคยเห็นนะ แต่อันนี้ก็คือแบบก็
ก็สิวนะ ก็ก็ถามว่ามันเห็นว่ามันมีพวกขยงขยะมา
ก็นิดหน่อยก็มีหน่อยเขาบอกว่าคลิปนี้ดูเหมือนว่าผู้เช่านี่ก็
คือเป็นเพศสัตว์ด้วยแต่ก็คือของก็ขนออกไปหมดแล้วแหละ
ส่วนที่เหลือน่าจะเป็นขยะที่ไม่ได้ใช้เพียงเล็กน้อย
ที่เอาไม่ได้ไปทิ้งเท่านั้นเองนะคะ
ซึ่งผู้เช่าอาจจะคิดว่าพอย้ายออกไปแล้วยังไงแม่บ้านก็มาทำความสะอาดอยู่แล้วนะคะ
ขอขอความบรรยายในคลิปว่า
คนเช่าเดิมเป็นเพศัตริย์สวยด้วย
บอกว่ามันอาจจะเป็นการที่ว่าเขาย้ายห้องขนของออกไปแล้ว
แล้วเขาลืมที่จะเก็บห้องให้หรือเปล่า
แต่เรื่องแบบนี้บางทีมันอยู่ที่การตกลงกันถูกไหมพี่ฝน

ระหว่างตัวผู้เช่ากับคนที่ให้เช่า

ใครจะเป็นผู้รับผิดชอบในเรื่องของการเก็บห้องครับ

ก็ยังไม่มากเท่ากับที่เป็นข่าวนะ

ค่ะก็ถือว่าโอเคเล็กน้อยรับได้
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นอย่างนี้แล้วโอเคอะไรอย่างนี้นะ

ระหว่างผู้เช่าแล้วก็ผู้ที่ให้เช่านะครับ

เอาล่ะคุณผู้ชมถึงเวลาแล้วกับข่าวที่เราจะเล่าต่อจากนี้
เป็นข่าวที่เราอยากให้คุณผู้ชมติดตามให้ดี
เพราะถ้าดูดีคุณตอบคำถามที่เราถามไปแล้วถูกจากข่าวนี้

ไปดูหน่อยปลาบูสีทองตัวนี้มันความยาวสักเท่าไหร่ฮะ

คุณผู้ชมทีมข่าวของเราเนี่ยเมื่อได้รับข่าวนี้แล้วเนี่ย
ลงไปเองเลยนะเพราะปลาบูสีทองแบบนี้มันไม่ค่อยได้เห็นง่าย

แล้วถ้าปลาสีทองที่เราเคยเห็นเคยเล่าข่าวกันก็มักจะเป็นปลาไหลบ้าง

ปลาช่อนบ้างแต่ปลาบูสีทองจริงไม่เคยเห็นจริง
ทีมข่าวของเราลงไปยังบ้านเลขที่หนึ่งบ้านเนินสามัคคีหมู่
ยี่สิบห้า ตำบลทุ่งมหาเจริญอำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้ว

เจ้าของเขาลงทุนนะ ไปซื้อตู้ปลาใหม่มาเลยนะ

นี่นี่ปลาบู่หรือว่าร็อตไวเลอร์คะ

ก็ตามชื่อชื่อปลาบูปลาบูทอง
ไปถามเจ้าของครับคุณอุบลขุนทศอายุสี่สิบเก้าปีเจ้าของปลาบู่ตัวนี้
บอกว่าตอนแรกเนี่ยนะนำลอบดักปลาไปดักปลาแถวสระน้ำของคุณตา
ในช่วงเย็นของวันพระฤหัสบดีที่ยี่สิบเก้ากันยายนที่ผ่านมา
พอตกกลางคืนเธอฝันฮะ ฝันว่าเจอกับสิ่งที่ดีและจะมาให้โชคให้ลาบ
ตื่นเช้ามาก็ไปเอาไอ้รอบดักปลานั้นขึ้นมา
เจอกับปลาบูทองประหลาดนี่ไง
ก็เลยเอามาให้ญาติญาติดูญาติญาติบอกเลี้ยงเถอะเลี้ยงเลย

พอเรื่องมันกระจอนกระจายไปไกลเอาพี่ฝนขนมาดูเพียบ
ขอซื้อปลาบูทองตัวนี้ในราคาเจ็ดหลัก
โอ้ my god ขายเลยค่ะโอ้ยังยังยัง เจ้าของบอกเจ็ดหลักหลักอะไรหลักล้านใช่ไหม
ล้านสิถ้าเจ็ดหลักก็ต้องหลักล้าน
ยังไม่ขายเขาบอกว่าขอคุยกับทางญาติก่อน
แต่ถ้าเป็นผมนะถ้าผมมีคนมาติดต่อขอซื้ออย่างนี้นะ
โอ้ไปตั้งแต่พันหนึ่งแล้ว ผมร้อนเงิน
แซวไปถามเจ้าของบ้านนะครับ
นายฤทธิ์รัตนทนทีอายุหกสิบหกปีเจ้าของบ้านบอกว่าปลาบูตัวนี้
มันมีน้ำหนักนี่น้ำหนักสักสี่ขีดครึ่งส่วนความยาว

ยาวนี่แหละคือคำถามใช่ไหมคะ ใช่

ถามว่ายาวสักเท่าไหร่ตอบให้ถูกนะ
นี่คือความยาวของน้องปลาบูนะคะ
โอ้ยเดี๋ยวใจเย็นก็พิมพ์มาตามนั้นแหละ

ประมงอำเภอวังน้ำเย็นเรื่องนี้เรื่องใหญ่ฮะเจ้าหน้าที่ต้องมาร่วมกันตรวจสอบ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เองเขาก็งงเหมือนกันเพราะไม่เคยเห็นมาก่อนกับ
ความผิดปกติในการถ่ายทอดทางพันธุกรรมของเจ้าปลาบู
เพราะตามธรรมชาติอย่างที่พี่ฝนบอกสีมันจะไม่ใช่แบบนี้
ไม่ใช่แบบนี้ค่ะหรือว่าเขาไปมองตาปลาเงินปลาทองคะ
สุดท้ายกลายเป็นว่าพอมองตาสีมันเลยเปลี่ยน

มันจะเป็นไปได้เหรอเราก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ
เขาบอกว่ามันอาจจะเป็นปลาที่แบบนิยมกันในกลุ่มของคนเลี้ยงปลา
ที่แบบเลี้ยงปลาสวยงามไหมหรือทำหลุดออกมาเราก็ไม่แน่ใจ
แต่ไปเจอในทางธรรมชาติแบบนี้เราก็อัศจรรย์ใจเช่นเดียวกันเลยนะ
มาเสนอข่าวแบบนี้กับปลาบูสีทอง
น้ำหนักเกือบครึ่งกิโลนะ
แล้วก็ยาวถึงยี่สิบแปดเซนติเมตรเลย
เพราะฉะนั้นนะครับต้องตอบให้ถูกแล้ว
วันนี้เราถามไปนะครับว่าปลาบูทองตัวเมื่อสักครู่เนี่ยความยาวกี่เซนติเมตร
อ่าบอกไปเมื่อกี้นะบอกไปเมื่อกี้นะ
เพราะฉะนั้นตอบให้ถูกใครที่ตอบถูกต้องพิมพ์มาแม่นเป๊ะ
ย้ำนะพิมพ์มาให้ถูกให้แม่นเป๊ะตามที่บอกไป
ตอบถูกแม่นเป๊ะเร็วที่สุดได้รับรางวัลครับ
รับไปเลยค่ะมาต่อกันนะคะที่ข่าวนี้ค่ะ
ผู้หญิงวัยประมาณสี่สิบปีเมาแล้วอารวาสเมาแล้วคุ้มคลั่งนะคะ
อยู่ที่หน้าห้างสรรพสินค้ากลางเมืองพิจิตร
แถมยังถอดเสื้อผ้าทีละชิ้นทีละชิ้น
จนตำรวจต้องแบบว่าไล่ตะคุบอะค่ะตะคุบให้ใส่เสื้อผ้า

ถ้าจะให้หนูติดตามความคือพวกพี่อะต้องช่วยกันของ
โอ้โหใครจะกล้าคะให้จับนอนคว่ำใครจะกล้า
โอ้โหเอาถามจริงนะถ้าเป็นเรานะเราก็ไม่กล้าหรอกนะ

เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราไปโดนเนื้อต้องตัวเขาอะไรแบบนี้

ช่วยกันสงบสติอารมณ์ของผู้หญิงคนนี้
ใช่แล้วค่ะผู้หญิงคนนี้นะคะอายุประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ปีแล้วเนี่ย
มีลักษณะแบบนี้เลยคล้ายคนมืนเมาสติไม่ดีนะคะ
แล้วก็ถอดเสื้อผ้าแล้วก็ถอดกางเกงเนี่ยเดินเปลือยกาย

แถมยังเออะโวยวายปลาข้าวของไปทั่วเลยนะคะ
จนลูกค้าที่มาช้อปปิ้งเนี่ยเขาตกอกตกใจกัน
แล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่ผู้หญิงหน่วยกู้ชีพกู้ภัยเนาะที่โรงพยาบาลพิจิตร
พยายามจะเกลี้ยกล่อมนะแต่ก็ไม่สำเร็จ
จนหนุ่มรายเดอร์เนี่ยเขาต้องไปหยิบผ้าปูโต๊ะ
เห็นเหลืองนี่ก็เราก็นึกว่า ชุดเสื้อผ้าสีทองไม่ใช่นะ
เป็นผ้าปูโต๊ะมาห่มตัวเธอมาคลุมตัวเธอเอาไว้นะคะ

แต่ว่าผู้หญิงคนดังกล่าวนะก็ยังไม่มีท่าทีสงบเลยนะ

ชาร์จจากด้านหลังเลยแล้วก็ช่วยกันจับตัวไว้ได้

ใช่ค่ะซึ่งทางนางสาวเวียงตาวงสวรรค์นะคะ
พนักงานของห้างสรรพสินค้าเขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ผู้หญิงคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาจอดหน้าห้าง
แล้วก็เข้าไปถอนเงินในธนาคาร
แต่ปรากฏว่าเซ็นชื่อในบัญชีเนี่ยไม่เหมือนกับลายเซ็นเดิม
พอไม่เหมือนปุ๊บเจ้าหน้าที่ก็ไม่ให้เบิกเงินสิ
ทำให้เธอไม่พอใจแล้วเธอก็โวยวายเลย
จากนั้นหญิงสาวคนนี้ค่ะก็ไปนั่งดื่มเบียร์ที่ร้านอาหาร

พนักงานร้านอาหารเนี่ยต้องแจ้งตำรวจก็นำตัวเธอออกมาจากร้าน
ทำให้เธอก็ยิ่งไม่พอใจกันใหญ่นะคะคุ้มข้างหนักกว่าเดิมค่ะ
ก่อนที่จะถอดเสื้อผ้าแล้วก็อารวาสแบบเนี้ย
เบื้องต้นนะตรวจสอบกระเป๋าของผู้ก่อเหตุก็ไม่พบหลักฐานนะ
ไม่พบบัตรประชาชนไม่พบบัตรผู้ป่วย
เจ้าหน้าที่ก็เลยนำตัวส่งโรงพยาบาลพิจิตรนะคะ
ก่อนที่จะประสานทางญาติพี่น้องเขาเนี่ยให้มารับตัวไปดูแลนะคะ
ซึ่งสาเหตุที่เกิดขึ้นเราก็ไม่รู้ว่าเขาป่วยทางจิตหรือเปล่า
ถ้าป่วยทางจิตก็ต้องเอาไปรักษาตัวเอาไปบำบัดนะ

ใช่เพราะว่าเราไม่พบหลักฐานอะไรเลยเกี่ยว กับตัวเขาอะนะคะ อืมครับ
เรื่องของอุบัติเหตุกันบ้างนะครับฝากเตือนกันจริง
โดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวะที่ขึ้นสะพานและตอนลงเนี่ย
ถ้าขับช้าได้ช้าไม่งั้นมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุ

เพราะยิ่งท่านลงสะพานแล้วก็ใส่มาเลยเต็มที่
มันอาจจะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ครับ ค่ะ
คุณผู้ชมครับดูภาพจากกล้องวงจรปิดไปนะ
มอเตอร์ไซคันนี้มาแล้วเนี่ยดูตอนลงมาเร็วขนาดไหน

ถึงกับรถแบบว่าเหินลักษณะแบบนี้
แล้วมันประจวบเหมาะกับที่มีรถเก๋งคันหนึ่ง
กำลังจะขับขึ้นถนน

ว่าตรงตีนสะพานพอดี ก็เลยชนกันเต็มแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ
โห จากเหตุดังกล่าวนะครับทำให้ผู้ที่ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์กันมาสองคน
คนหนึ่งขี่ข้างหน้าคนหนึ่งซ้อนมาเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสทั้งคู่เลยนะครับ
เหตุมันเกิดที่แถวบริเวณหน้าปากทางเข้าโรงเรียนอนุบาลจันทราถนนจรัญญานนท์มุ่งหน้าไปทางวัดลาดยาว
ในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลบางเกลืออำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเซา
หลังเกิดเหตุครับคุณผู้ชมครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยเร่งเข้าช่วยเหลือปฐมพยาบาลผู้บาดเจ็บก่อนนะครับ
แล้วก็ นำตัวเนี่ยส่งโรงพยาบาลบางประกงโดยมีตำรวจสภบางประกง
จะสอบสวนทั้งสองฝ่ายอีกทีในเรื่องของความผิดว่าเป็นอย่างไรนะครับ
แต่อย่างนี้เราก็ไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูกนะแต่บางครั้งบางครั้งเราต้องเตือนจริงเรื่องของมุมอับสายตาหรือการขับที่เร็วจนเกินไปครับ
เราก็ยังเตือนกันอยู่เสมอนะคะยังไงก็ขอให้ขับขี่กันด้วยความปลอดภัยแล้วก็มีน้ำใจให้แก่กันนะคะ
เอามาดูกันต่ออันนี้ก็ยังเป็นเรื่องของการขับขี่ที่อันตรายอีกแล้วแหละ
ก็พังยับเยินคู่กรณีก็ไม่รับผิดชอบได้แต่ส่งประกันมาพูดคุยกัน
เพราะฉะนั้นจะเป็นอย่างไรยังไงก็ไปดูภาพกันค่ะ

ใช่ค่ะ จุดเกิดเหตุนะคะ เกิดที่บริเวณปากซอยบางบอนห้า
เขตบางบอนกรุงเทพนะคะ จะเห็นถนนมีลักษณะสี่เลนนะ
แต่ว่าไม่มีเกาะกลางถนนนะคะ ครับ อ่าแบ่งออกเป็นสองเลน

เมื่อวันที่สิบสามกันยายนที่ผ่านมามีรถยนต์คันหนึ่งขับเบี่ยงมา
วิ่งตรงเลนขวาเพื่อแซงรถบรรทุกพ่วงนะคะมาด้วยความเร็วสูงเลย
แล้วเขาไปดันอยู่ในเลนสวนไงใช่
แล้วก็พุ่งชนกับรถของผู้เสียหายนะคะ

ทำให้เธอเนี่ยบาดเจ็บสาหัสขาหักสองท่อนเลยค่ะ
รักษาตัวนี้นานกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบวัน

นอกจากนั้นที่มันรู้สึกแย่มากๆเลยก็คือ
สุนัขที่ไปด้วยกันเนี่ยตายคาที่เลย
รถยนต์นี้พังเสียหายยับเยินอีกด้วยนะคะ

หลังเกิดเหตุแจ้งความกับตำรวจสนบางบอน
แต่เหตุการณ์ผ่านมาแล้วสองเดือนกว่า
คดียังไม่มีความคืบหน้านะคะ
ตำรวจบอกได้แต่ว่าให้เธอรอเจรจากับรถยนต์คู่กรณี

มารับผิดชอบอะไรเลยตั้งแต่เริ่มต้น
แต่ก็ให้ทางบริษัทประกันมาพูดคุย
ซึ่งทางบริษัทประกันเนี่ยก็บอกว่า
จะจ่ายเงินให้จำนวน เก้าหมื่น บาท
แต่ก็ยื่นข้อเสนอให้ทุกอย่างนี้จบกันนะคะ

เพราะว่าขาหักเดินไม่ได้รถก็พังแต่กฎหมายก็ทำอะไรคู่กรณีไม่ได้เลย
เธอก็เลยอยากจะมาขอความเป็นธรรม
ซึ่ง เอ่อมันก็คือยังไงคะพี่อาร์มมันคือต้องยังไงอะ เก้าหมื่น
นี่มันไม่คุ้มเลยนะกับการที่ที่ขาหักสองท่อนมันไม่คุ้มกันเลย
แต่ก็ต้อง ก็ต้องว่าเป็นไปตามกฎหมายนะ
ใช่ค่ะว่าประกันเขาว่ายังไงอะไรยังไง
แต่ผมเชื่อว่าน่าจะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเดี๋ยวเขาจะคอยช่วยเหลือดูแลเกี่ยวกับเคสนี้อยู่นะครับ ค่ะ
ที่จังหวัดตราดฮะไปดูเรื่องนี้สาวคนหนึ่งพิการครับไม่สามารถพูดได้ก็คือเป็นใบ้นะครับ
เหมือนกับว่าเธอทะเลาะกับสามีมาแล้วยังไงล่ะก็หนีไปขอความช่วยเหลือ
สุดท้ายไปดูฮะว่าเรื่องนี้จะจบลงยังไงครับ
โอ้โหพิการเป็นใบ้ครับน่าเห็นใจเธอก็พยายามจะสื่อสาร

แต่สิ่งเดียวที่เธอทำได้ในการสื่อสารก็คือ

ใช่ครับเขียนลงไปแบบนี้ครับ
ซึ่งพอผู้ที่พิการพูดไม่ได้เป็นใบ้เนี่ย
เวลาเขาเขียนลงไปบางครั้งบางคราประโยคมันก็จะไม่ได้ไล่เลี่ยงกันหรอกครับ
การเรียบเรียงประโยคจะไม่เหมือน กับภาษาที่เราพูด กันเนาะโอเคตาม
แต่พอลองอ่านดูพอจับใจความได้ว่าเธอชื่อมดอายุสามสิบห้าปี
แล้วเธอน่ะทะเลาะกับแฟนมาไม่ แน่ใจแฟนหรือสามี ค่ะ
แต่เรื่องของเรื่องน่ะทะเลาะมาทะเลาะกับคนรักของเธอมาแล้วหนีมาที่กรุงเทพครับ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้านะฮะและทางตำรวจสภ.เมืองตราดได้รับแจ้งจากนางอัญชันพยัคฆ์
อายุเจ็ดสิบสี่ปีคุณยายฮะคุณยายเจ้าของบ้าน
บอกตำรวจมาช่วยที เปิดบ้านมาเจอกับนางสาวมด
ผู้พิการไม่สามารถพูดได้ก็คือเป็นใบ้เนี่ย
นั่งร้องไห้อยู่หน้าบ้านแล้วพอคุณยายมาเจอเข้าเนี่ย
ก็เข้าไปพูดคุยเนาะแล้วตัวนางสาวมดเนี่ย
ก็ไม่ได้พูดอะไรแต่ขอล่ะวิ่งเข้ามาเหมือนประมาณว่า
กอดคุณยายแล้วขอความช่วยเหลือ
แล้วก็ร้องไห้ไม่หยุดเลยครับสุดท้ายก็เอาปากกามา
สื่อสารกันแบบนี้ไปลองฟังคุณยายเขาเล่าถึงเหตุการณ์นี้หน่อยครับ
ค่ะ วิ่งเข้ามานั่งในนู่นในมุ้งนั่นน่ะ
กำลังทำอะไรอยู่หลังบ้านคือทิ้งตกใจ เรียกอดิ
มาคนเดียวใช่ไหม อืมนี่แหละครับ
จากการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็พอจะทราบว่านางสาวมดเนี่ยทะเลาะกับสามีมาจริง
แล้วก็วิ่งหนีออกมาแล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์ของคุณแม่ติดตัวมาด้วย ค่ะ
อย่างนี้ครับทางตำรวจก็เลยประสานนะครับโทรศัพท์ไปติดต่อแม่ของนางสาวมดให้
แล้วก็จะพาไปที่โรงพักก่อนเพื่อพูดคุยเจรจาแล้วเดี๋ยวจะดูซิว่าจะช่วยเหลืออย่างไรได้บ้างนะครับ
โอ้โหดูเขาเดิน จับมือตำรวจนะคะเหมือนเขาแบบ เขาน่าจะกลัวอะไรบ้าง
จะกลัวใช่ค่ะก็หวังว่าทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพักกันแป๊บเดียวแต่อย่าลืมนะส่งข้อความมาตอบให้ถูกนะว่าปลาบูดที่เราเล่าไป
ความยาวเท่าไหร่นะคะ
เดี๋ยวเราพักกันแป๊บเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
ถึงแม้ว่าข่าวที่เราจะให้คุณผู้ชมตอบคำถามเพื่อร่วมสนุกกันเราจะอ่านไปแล้วในเบรกก่อน
แต่มันยังมีเวลา ที่คุณผู้ชมจะยังตอบมาได้นะ ใช่ค่ะ
ตอบกันมาหน่อยว่าปลาบู่ที่เราเล่าไปไอ้ปลาบูทองนั่นนะความยาวกี่เซนติเมตร
กี่เซนติเมตรนะคะ ซึ่งใครได้ดูก็ต้องตอบได้นะคะ
ตอบก่อนก็คือมีสิทธิ์ก่อนนะคะตอบ
ตอบถูกหรือเปล่าเราก็ไม่บอกนะไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยว

ช่วงนี้ไปดูความน่ารักของเด็กกันหน่อย
แต่ลืมไปว่าวันนั้นไม่ได้ใส่ชุดนี้

สบัดข่าวเด็ก
อะไรอะ วันอะไรพูด วันอังคารกัน แล้วเขาใส่ชุดนี้ให้กัน แล้วทำไมพ่อใส่ชุดนี้ให้หนู มันต้อง

ทำไมอะ โอนไปถึงที่บ้านเดี๋ยวจะฟ้องแม่ ห้ามฟ้อง

โอ้โห แสบมาก

จะฟ้องเลยฟ้องศาลชั้นสูงเลยฟ้องแม่
มันต้องใส่ชุดเนธนาลีแล้วนี่มันชุดอะไรเนี่ย

จะอายเพื่อนเวลาเราใส่ชุดผิดผมประจำ
ไม่ได้ลืมหรอกบางทีบางวันวันนั้น
เขาไม่ได้เรียนลูกเสือกันโอ้โหเราเต็มยดเลย
ทีนี้โดดเด่นโดดเด่นเลย
นไหมเขินไหม เขินครับโดนแซวทั้งวัน

ปราโมทพิมพ์ตรงครับ
น่ารักอะไปดูกันต่อนะคะ
กับใครที่บอกว่าผู้หญิงเป็นเพศที่อ่อนแอ
คุณคิดผิดแล้วค่ะเพราะผู้หญิงก็หน้าแข้งหนักเหมือนกันนะคะ

ครับ

คือแข้งทองนะคะจะบอกให้นี่
หนุ่มเนี่ยคงจะไปยั่วโมโหอะไรสาวคนนั้นแน่

ไหวจะเคลียร์นะคะก็ก็ถือว่าเป็นบทเรียนนะ
ทีหลังอย่าแหยมอย่าแหยม
จากเหตุการณ์นี้ก็บอกเลยนะคะว่าผู้หญิงเนี่ยไม่ได้อ่อนแออย่างที่คุณคิดอ่า
ให้ดูน่ารักนะไม่ได้ว่าจะต้องไปทำรุนแรงซึ่งกันและกันนะ
แต่ก็ไม่ได้แรงมากนะ แค่ป้าบป้าบป้าบเอง คุณผู้ชมครับวันนี้ไม่อยาก
ให้พลาดกับรายการดีๆ สิบแปดนาฬิกาห้ามพลาดกับรายการรถมหาสนุกครับ
ซึ่งสัปดาห์นี้นะคะเรารวมมหกรรมโชว์มหาสนุกค่ะ
อย่างโชว์มังกรพ่นไฟอลังการจากนครสวรรค์
โชว์ยุทธหัสถีจากอายุทยาโชว์หนังใหญ่วัดขนอนจากราชบุรี
และกลองสะบัดชัยจากเชียงใหม่โอ้โหทุกเทปค่ะ
มาไว้มารวมกันในเทปนี้เลยทุกโชว์เลยค่ะ
ที่จะประมวลแล้วก็ร่วมกันในรายการ
ในตอนที่มีชื่อว่ารวมมหากรรมมหาสนุก
เทปนี้หาและมีสาระความรู้แน่นอน
รายการรถมหาสนุก

สองครับเดี๋ยวเราจะพักกันอีกแป๊บเดียวนะ
ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว

จับตาดูให้ดีนะคะเพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมาก
จนเจ้าของคลิปเขายังงงเลยมันเกิดอะไรขึ้น

มาเด้อพี่น้องทุกคนมะม่วงมะม่วง
มะม่วง นี่ ทันไหมดูทันไหม โอ้ โอ้โห
กะจะแบบแซ่บคนเดียวให้สาใจ ใช่

ยาวของปลาบูทองที่เราถามกันไป
กี่เซนติเมตรคำตอบนั่นก็คือ

แล้วก็แสดงความยินดีกับคุณชานมแอนชาไทยด้วยนะคะ
แม่ก็เวลาหมดลงแล้วจริงนะ

พบกับเราสองคนได้ใหม่ในรายการคู่กัดสะบัดข่าววันเสาร์อาทิตย์นะคะ
เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาทางช่องไทยรัฐทีวี สามสิบสอง แบบนี้
จะขอลากันไปด้วยภาพความน่ารักของน้องแมวสายหา

น้องแมววืดจะวืดแบบไหนน่ารักยังไงต้องติดตามนะคะ

บัดข่าวประกัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทาง